ลากมาลากมา โอ้โหยังลากมาแล้วมาแล้วงี้มันจะ
เป็นเกียรติหน้าตาของรุ่นเราครับโอ้โหขอบคุณมาก
เลยที่มาร่วมสนุกกับเราเราได้ใจเย็นใจเย็น
ขวานี่จำไว้นะว่าใส่กระเป๋าไว้
อย่าลืมนะว่าอยู่ในกระเป๋าเราโอเคนะ
ใจใจอยู่กับเนื้อกับตัวโอเคไหม

มาลงมา

โอ้โห เหมือน อุ้มไปอาบน้ำเลยวะ มายืนยืนให้
เอามือดักไว้ดักไว้ดักไว้ดักไว้ดักไว้ดักไว้ดักไว้พี่ดักไว้

ตาดูดักไว้ดักไว้ดักไว้ ดักไว้ เข้ามาอีกเข้ามาอีก

มาดิวะดักไว้อีกนิดนึง อีกนิด
มืออ่อน มือมือกำไว้

ต่ำเข้าแล้วอีกนิดนึงอีกนิดนึง อีกนิดนึง เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
มาเราเข้ามาจะไปเคลียร์
เข้าแล้วเดี๋ยว
เอาไว้ได้เอาเอามา
ว่านะ

ได้เชื่อเดียวหูเต็มเลย ไม่มีปล่อย กับจับ เชื่อเชื่อ เชื่อ เชื่อได้ เชื่อมา ใช่ไหม ไม่ปล่อยให้กัดแน่นอน ถ้ากัดน้องกัดพี่ก่อนอะ
เออแล้วมีไม้ทำไมวะ มีไม้ไว้ทำไมเอ้ยไอ้ได้ได้มามามามาปรับผม นี่อย่างเงี้ยนี่นี่เวลาเราทำเนี่ย เป็นไร
มันแผ่ไม่เบียดเลยสวมมันเลย เนี่ยสวมมันเลยเนี่ยเนี่ยเนี่ยอย่าไปสนใจ
โกยโกยน้องโกยน้องโกยโกยโกยโกย
เอาฝาฝาฝา